ไปกันที่จังหวัดสมุทรสาครคุณผู้ชมครับมีเหตุเครื่องบินเล็กตกที่บ่อเลี้ยงกุ้ง
ทำให้ประธานสมาคมที่เรียกว่า เฟรนฟลายอิ้งคลับ เสียชีวิต
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับนี่ฮะ ตกลงในสระน้ำ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับบ่อเลี้ยงกุ้งตะบนโคกขาม
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเจอซากเครื่องบินเล็กแบบสองที่นั่ง
สภาพตัวเครื่องเสียหายเกือบทั้งลำครับที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตคือ
นายประกิจทรัพย์พิพัฒนาอายุห้าสิบห้าปี
เป็นประธานสมาคมเฟรนด์ฟลายอิ้งคลับจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนนางสาวแสงอายุสี่สิบห้าปีนะครับผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลครับสอบถามนางหอมหวาน
งอกศรีอายุห้าสิบห้าปีคนที่ไปช่วยเหลือเล่าบอกว่า
ตอนแรกนะครับก็ได้ยินเสียงผ่านหลังคาแล้วก็มีเสียงชนกับต้นมะขาม
แล้วก็ลงไปในบ่อกุ้งก็เลยวิ่งไปดูเห็นน้ำมันไหลออกจากเครื่องครับ
มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ข้างในลักษณะคล้ายหายใจไม่ออก
เขาก็กลัวเครื่องจะระเบิดกลัวคนจะตายก็ตะโกนให้ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วย
โดยเธอเนี่ยนะครับกระโดดลงไปกระโดดลงไปช่วยผู้หญิง
แต่ผู้ชายเนี่ยกว่าจะช่วยออกมาได้ค่อนข้างลำบาก
ต้องรอมีดมาตัดเข็มขัดนิรภัยจึงจะเอาตัวออกมาได้ครับ
ตอนแรกก็ได้ยินเสียงมาเลยค่ะว่ามันฟึบลงอ้าวนึกว่าวงวังแม่
ลิงก็วิ่งไปเราเห็นเห็นน้ำมันมันออกเยอะแล้ว
ผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ในเครื่องแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรอก
หายใจไม่ออกอะความที่ว่าเรากลัวเครื่องระเบิดด้วยนะ
เออแล้วก็กลัวคนตายด้วยก็เลยโดดลงไป
ไปจับขาเอาทางนี้ขาเราก็เปลี่ยนทางมาทางหัว
เออเจอผู้หญิงงัดหัวขึ้นงัดหัวขึ้นก่อน
แต่พี่ผู้ชายน่ะเรากว่าคนจะมานะพี่เนาะทางมันลำบาก
แล้วก็ ช่วยเต็มที่แล้วได้แค่นี้ได้แค่ผู้หญิง ช่วยเต็มที่แล้ว
มาดูการสอบสวนนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องบินลำดังกล่าวก็คือ
ได้ประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้าจะไปเชียงใหม่ฮะ
ช่วงบ่ายตำรวจสภโคกขามนะครับพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองสอบสวนอุบัติเหตุท่ากาศยาน

เมื่อไปถึงทีมงานได้ลงไปปิดสวิตช์สัญญาณแจ้งเตือนฉุกเฉินในเครื่องบิน
เพราะว่าสัญญานี้จะรบกวนสนามบินในหลายพื้นที่ครับ
เพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายนะครับให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายกับภรรยา

ระหว่างเครื่องกำลังขึ้นบินและไต่ระดับความสูงไม่เกินสองร้อยฟุต
เครื่องบินสูญเสียกำลังครับทำให้เกิดการเสียการทรงตัวแล้วก็ตกลงมา
ในฐานะลูกศิษย์มองว่าผู้ตายได้แก้สถานการณ์เต็มที่แล้ว
เพราะความสูงไม่เกินสองร้อยฟุตนั้น
ไม่มีทางจะขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหรือแก้สถานการณ์ได้ทันท่วงที
เชื่อว่าหากเครื่องบินไม่ตกลงน้ำ
ผู้ตายคงจะรอดชีวิตเพราะแรงกระแทกระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำแตกต่างกัน
ตำรวจคาดว่าสาเหตุมาจากเครื่องยนต์ขัดข้อง
แต่ต้องสอบสวนผู้เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง โดยเจ้าหน้าที่จะกู้ซากเครื่องบินในวันพรุ่งนี้ฮะ
สำหรับนายประกิจนอกจากเป็นประธานสมาคมแล้ว
ยังเป็นครูการบินสอนหลักสูตรนักบินส่วนบุคคล
มีลูกศิษย์เยอะเลยเป็นคนอารมณ์ดีได้ฉายานักบินสายฮาครับ
ซึ่งในเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับนายประกิต
เป็นหนึ่งในนักบินที่นำเครื่องบินส่วนตัวช่วยค้นหากำลังพลที่สูญหาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และเป็นตัวแทนสมาคมเข้ารับ
มอบเครื่องหมายการประมง
ความมั่นคงชาติจากผู้บัญชาการทหารเรือด้วย
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ